จะเห็นได้จากความต้องการเสื้อผ้าแบรนด์ท้องถิ่นนั้นเพิ่มสูงขึ้นครับ
แต่ว่าอุปสรรคก็มีเหมือนกันเนื่องจากว่าดีไซเนอร์นั้นเขาประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนช่างตัดเย็บฝีมือดีนะครับ
ทำให้กลุ่มสตาร์ทอัพของอินโดนีเซียนั้นเขามีการปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับในการเปิดเว็บไซต์
เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างดีไซเนอร์กับช่างตัดเย็บนะครับ
เพื่อเป็นการสร้างงานแล้วก็เพิ่มโอกาสให้มากขึ้น
ที่เห็นอยู่นี้อาจดูเหมือนกับโรงงานเย็บผ้าเล็กแห่งหนึ่ง
ที่ตั้งอยู่ใกล้กรุงจากาต้าของอินโดนีเซีย
แต่ที่จริงแล้วที่นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการแฟชั่น
ที่นี่คือออฟฟิศของธุรกิจสตาร์ทอัพอย่างคอสตูม
ไซต์ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
เพื่อเชื่อมต่อระหว่างช่างตัดเย็บเข้ากับนักออกแบบและธุรกิจแฟชั่นเข้าด้วยกันเพียงไม่กี่คลิก
ลูกค้าเพียงแค่อัพโหลดแบบเสื้อผ้าที่ชื่นชอบขึ้นบนเว็บไซต์ และกดคำสั่งซื้อ
หลังจากนั้นผู้พัฒนาก็จะช่วยปรับรูปแบบการดีไซน์และเลือกเนื้อผ้าที่เหมาะสม
ก่อนทำตัวอย่างและค้นหาช่างตัดเย็บที่จะมารับงานต่อไป
ปุตรียูเลอาสตูติกผู้ก่อตั้งคอสตูมได้รับไอเดียนี้มา
หลังจากเห็นผู้เป็นแม่ต้องประสบกับปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังทุกเดือน
ระหว่างทำงานเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่กับบ้าน
แม้ว่าแม่ของเธอจะมีฝีมือและทักษะที่ยอดเยี่ยม
แต่ก็มีปัญหาในการรับงานมาทำ ทั้งยังได้รับค่าตอบแทนน้อยมาก
สำหรับบริการในแต่ละครั้ง ปุตรีและผู้ร่วมก่อตั้งอีก สาม คน
ตัดสินใจที่จะพัฒนาเว็บไซต์นี้ขึ้น เพื่อเป็นอีกช่องทางในการช่วยช่างตัดเย็บเสื้อผ้า
ที่มีชะตากรรมเหมือนกับแม่ของเธอ Mengembangkan aplikasi.
Bersama teman-teman เธออธิบายว่าร่วมงานกับเพื่อนในการออกแบบพัฒนาเว็บไซต์
ที่จะช่วยให้ช่างตัดเสื้อได้รับคำสั่งซื้อโดยตรงจากลูกค้า ทำให้ไม่ต้องออกไปทำงานที่โรงงานเย็บผ้าใหญ่ๆอีกต่อไป
ธุรกิจสตาร์ทอัพแห่งนี้ยินดีรับคำสั่งซื้อบนเว็บไซต์ ทั้งจากลูกค้ารายย่อยและรายใหญ่
โดยลูกค้าสามารถขอคำสั่งซื้อแบบชิ้นเดียว ใส่ข้อมูลขนาด
และรอรับสินค้าส่งตรงถึงมือภายในเวลาไม่เกิน สิบ วัน โดยในตอนนี้คอสตูม
ทำงานร่วมกับช่างเย็บผ้าราว สี่สิบ คนแต่ตั้งเป้าจะจ้างพนักงานเพิ่มอีกหลายร้อยคนในอนาคตอันใกล้
ในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีสตาร์ทอัพแห่งนี้ระบุว่าสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนที่ตั้งเป้าให้การช่วยเหลือได้แล้ว
โดยปุตรีอ้างว่าเดิมช่างตัดเย็บเสื้อผ้ามีรายได้ประมาณกว่า สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น
แต่ตอนนี้สามารถทำเงินได้ถึงสี่เท่า นับตั้งแต่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ
บัวอุตมัยอย่างคิดว่าเราอยากเป็นยาฮิตทุกคนทุกคน
เธอบอกว่าเป้าหมายหลักของคอสตูมคือการทำให้ช่างตัดเสื้อทั่วอินโดนีเซียกลายเป็นนายตัวเอง
พวกเขาสามารถตั้งโรงงานเล็กๆขึ้นในบ้าน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้
ปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนในเว็บไซต์คอสตูมแล้วประมาณ สี่ร้อย ราย
โดย สาม ใน สี่ ของจำนวนนี้เป็นธุรกิจแฟชั่นขนาดกลางและขนาดเล็ก
นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักออกแบบแฟชั่นชาวอินโดนีเซียที่มีชื่อเสียง
นี่คือยูริตาฮาฟรีดาที่ชำนาญในการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าสำหรับสาวร่างใหญ่
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้บริการเว็บไซต์คอสตูม เธอเข้าสู่วงการธุรกิจแฟชั่นตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีก่อน
และบอกว่าการหาช่างตัดเสื้อฝีมือดีเป็นเรื่องท้าทายที่สุดเรื่องหนึ่ง
ยูริตาบอกว่าสามารถทำงานกับสตาร์ทอัพแห่งนี้เมื่อต้องการตัดเย็บเสื้อผ้าเพียงชุดเดียว
หรือแม้แต่สั่งตัดเป็นจำนวนมากๆ คอสตูมช่วยให้เธอทำงานง่ายขึ้นมาก
เนื่องจากเลือกเนื้อผ้าได้ตามต้องการ รวมถึงยังสามารถวัดขนาดตัวได้โดยตรงผ่านเว็บไซต์ด้วย
อุตสาหกรรมแฟชั่นของอินโดนีเซียเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
แบรนด์เสื้อผ้าท้องถิ่นจำนวนไม่น้อยกลายเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมในครัวเรือนของชาวอินโดนีเซีย
โดยตามรายงานของกระทรวงอุตสาหกรรมอินโดนีเซียระบุว่า อุตสาหกรรมแฟชั่นท้องถิ่นขยายตัวถึงร้อยละเจ็ด
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และขยายตัวสูงสุดเป็นอันดับสองในภาคเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี
ส่วนมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์แฟชั่นของอินโดนีเซียอยู่ที่กว่า สี่แสนล้านบาทเมื่อ สอง ปีก่อน
โดยตลาดหลักอยู่ในสหรัฐ ยุโรป และญี่ปุ่น
ด้านลิซ่า ฟีเตรีย เลขาธิการหอการค้าแฟชั่นของอินโดนีเซียเองก็ยินดีต่อความสำเร็จที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเมื่อเหล่าดีไซเนอร์ต้องการที่จะออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าคอลเลกชันในปริมาณมาก
ก็จะต้องสั่งผ่านโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้การลงทุนเป็นจำนวนเงินมหาศาล
นักออกแบบหน้าใหม่หลายคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นสร้างแบรนด์ จึงไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องนี้
ทั้งนี้คอสตูมวางแผนที่จะต่อยอดธุรกิจด้วยการเปิดตัวแอปพลิเคชันอีกภายในปีนี้
และจะขยายการให้บริการไปยังเมืองอื่นของอินโดนีเซียด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน